กับเล่าเส้นเป็นเรื่องในช่วงสุดท้าย เรายังคงมุ่งมั่นค้นหาที่มาและเรื่องราวน่ารู้ของเมนูเส้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันต่อ อย่างที่บอกไว้ว่าจะพาไปเจอกับเมนูเส้นประยุกต์ที่มีเจ้าเดียวในแม่ฮ่องสอน ซึ่งใครที่ได้ลิ้มลองแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอร่อยและราคาถูกมากๆ จะเป็นอะไรให้คุณน็อตพาไปชมแล้วกันค่ะ การเดินทางตามหาร้านเส้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเราก็มาถึงร้านสุดท้ายนะครับ
ร้านนี้ยังเป็นเมนูข้าวเส้นอยู่ครับแต่ว่าความโดดเด่นของเขาเนี่ย
ตรงที่ว่าน้ำขนมจีนของเขามีส่วนผสมของหยวกกล้วยครับ
จึงเป็นที่มาของร้านข้าวเส้นน้ำหยวกป้าคนครับเรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไร
เขานำหยวกกล้วยมาทำน้ำยาขนมจีนได้อย่างไรนะครับ
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับป้าคนครับ ทางนี้ครับผม สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดี
ครับผมอ้าวป้าคนขายอะไรเนี่ย

ก็ประมาณสามสิบห้าปี จะสามสิบหกปีแล้ว
จ้ะก็คือขายน้ำหยกมาโดยตลอดเลยเหรอ?
เปล่าค่ะ แต่ก่อนนี้จะเป็นข้าวเส้นน้ำแกงน้ำน้ำเงี้ยวไตธรรมดาเนี่ย

จ้ะที่ใส่ปลากระป๋องใส่อะไรพวกนี้นะคะ

จ้ะหมูสับมีปลากระป๋องคือจะทำให้มีกลิ่นหอมอะไรพวกนี้ค่ะ

ใส่ปลากระป๋องนี้เขาเขาก็จะบดลงไปเลย
เอาหมดลงไปเลยอันนั้นคือสมัยก่อนทำอย่างนั้น
แล้วสุดท้ายมาเปลี่ยนเป็นหยวกกล้วยได้อะไร
พอดีมีผู้เท่าผู้แก่เขาบอกมาบอกว่าใส่หยวกกล้วยจะดีกว่าไหม
เพราะว่าหยวกหยวกป่าเนี่ยจะทำให้น้ำมันหวานนะคะ
ก็ลองไปซื้อจากตลาดมาก่อนว่าเอามาทำดูมาใส่ดู

ร่อยกว่าค่ะลูกค้าก็จะเริ่มติดกว่า
คนก็เลยหันมาเป็นตรงนี้แทน
หลังจากที่เราใส่หยวกกล้วยเนี่ยปรากฏว่าลูกค้า

นานจะได้มาเจอเมนูชื่อแปลกแบบนี้
ดูไอ้น็อตของเราจะสนใจเป็นพิเศษ
ว่าแล้วก็ต้องขอบุกเข้าวงใน

และวิธีการทำขนมเส้นน้ำหยวกกันดีกว่าค่ะ
งั้นขอดูส่วนผสมของตัวน้ำหยวกนี่แหละ

เนี่ยครับลูกจะเห็นหยวกกล้วยอยู่ไหมครับลูก

แล้วก็เราจะมีน้ำซุปกระดูกหมู

ในนี้มีอะไรมีมีมะเขือเทศยังมีอยู่ มะเขือเทศ

วิธีเลือกหยวกกล้วยมาใช้นี่ต้องเลือกยังไง

เราจะเฟ้นเอาที่ขาวอะลูก
หวกกล้วยป่ากับหยวกกล้วยบ้านมันแตกต่างยังไงครับ

ถ้าเราเอามาทำมันจะออกสีคล้ำนิดนึง

มีขายอยู่แล้วเราก็ซื้อมาใส่ตัวนี้ก็สับใช่ไหม
นอกจากจะต้องเลือกชนิดของหยวกกล้วยแล้วนะคะ
ก็จะต้องเรียนรู้วิธีการทำด้วย
โดยจะต้องนำมาหั่นแล้วรีบล้างน้ำให้สะอาด

เปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำไม่น่ารับประทานนั่นเองค่ะ

เพื่อให้รับประทานได้สะดวกและอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ

เพียงเท่านี้ก็นำไปเคี่ยวในน้ำแกงได้แล้วล่ะค่ะ
วิธีการทำตัวน้ำนี่ทำยังไง ตั้งหม้อให้ร้อน ก็เราก็ตั้งหม้อ
หม้อแล้วก็เอาน้ำใส่นะคะพอประมาณเสร็จแล้วก็เอาเครื่องปรุงเราใส่ลงไป
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ มีมะเขือเทศ เราจะมีมะเขือเทศ
หอมแดงหอมแดงกะปิกะปิค่ะแล้วก็หมูสับค่ะ
แล้วจะลวนให้หอมเลยนะคะ ลวนก่อนก็คือเอาไปลวนบนกระทะก่อน
รวนให้หอมก่อน รวนให้หอมก่อนแล้วก็ถึงจะมาเป็นเครื่องแกงตรงนี้นะคะ
ฮะเราเราต้องต้มน้ำซุปกระดูกไว้ก่อนไหม ค่ะกระดูกนี้จะใส่ทีหลังค่ะลูก
ใส่ทีหลังเหรอ ค่ะเสร็จแล้วพอเดือดเดือดแล้วก็เราก็เอาหยวกใส่ลงไป
ทีนี้พอน้ำแกงได้ที่แล้วเราก็ถึงจะล้างกระดูกหมูใส่ลงไปลูก
ใส่กระดูกหมูสุดท้ายเลยเหรอ อ่านี่ก็คือเสร็จแล้ว ไม่งั้นจะเละหมดเลยลูก
ปรุงรสด้วยอะไรไหมครับ ใส่เกลือป่นอย่างเดียวต้องเคี่ยวไว้นานมากกว่าจะใช้งานได้เนี่ย มีเกลือป่น
ก็ตั้งแต่ตีสี่ค่ะ ตีสี่เราเริ่มขายกี่โมง เจ็ดโมงเช้าค่ะลูก
ประมาณสองสามชั่วโมงในการเคี่ยว มาดูในเส้นบ้างเส้น นี่ก็เส้นขนมจีนธรรมดา จ้ะ
จ้ะเส้นขนมจีนธรรมดา ซื้อตามตลาดเลยจ้ะทั่วไปขนมจีนหมักปกติเลย จ้ะ
จากนั้นต้องมีอะไรครับมีกระเทียมเจียว

พอได้สืบสาวเรื่องราวของขนมเส้นน้ำหยวกแล้ว
จึงได้รู้ว่าพัฒนามาจากข้าวเส้นน้ำมะเขือส้ม
หรือขนมจีนน้ำเงี้ยวแบบชาวแม่ห้องศรนั่นเองค่ะ
จึงทำให้เราค้นพบถึงความแตกต่างของส่วนผสมในน้ำแกง
น้ำเงี้ยวสูตรเชียงรายก็จะนิยมใส่ถั่วเน่า
เลือดสดและดอกงิ้วจนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ส่วนขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรแม่ห้องสอนนี้นะคะ
หรือบางร้านก็จะใส่ปลากระป๋องเพื่อให้รสชาติเข้มข้น
แต่สำหรับข้าวเส้นน้ำหยวกสูตรป้าคนนั้น
ถือเป็นการประยุกต์นำวิถีการกินแบบบ้าน
ด้วยการนำหยวกกล้วยวัตถุดิบริมรั้ว
มาสร้างสรรค์ปรุงแต่งเพื่อรับประทานกับขนมเส้น
จนเป็นเอกลักษณ์ของตนเองนั่นเองค่ะ
อันนี้คือเครื่องเคียงที่ทานคู่กับ

คางปองค่ะคางปองนี่คือ
จะเป็นมะละกอชุบแป้งทอดแต่เราจะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะตุก

อันนี้อันนี้ก็คือปรุงไปที่แป้งตัวนี้เรียบร้อยเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
จะมีตะไคร้กระเทียมหอมแดง แล้วก็กะปินะคะ หอมแดง
กะปิแล้วก็ใส่กับแป้งคลุกเขากับแป้ง
แล้วก็จะมีเกลือป่นลงไปด้วย
คนนะฮะคลุกกับมะละกอมะละกอนี่เป็นดิบหรือสุก

ข้าวเส้นน้ำหยวก จ้ะ ข้าวเส้นน้ำหยวกนะครับ
เป็นเมนูเส้นที่มีส่วนผสมไม่มากแต่หน้าตานี้
โอ้โหน่ารับประทานอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ
ว่าแล้วก็ไปเตรียมอาวุธให้พร้อม
แล้วฟังกันว่าการชิมขนมเส้นน้ำหยกของไอ้น็อต
ครั้งแรกในชีวิตจะเป็นยังไงกันบ้าง
เอาละครับแล้วตอนนี้ข้าวเส้นน้ำหยวกก็อยู่ตรงหน้าแล้วนะ

จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยสำหรับ

มันก็มีมะเขือเทศมีความกรอบของหยวกกล้วยอยู่
มีความหวานมะเขือเทศแล้วก็มีความเปรี้ยวอ่อนของมะนาวที่บีบเข้าไป
รสชาติก็ถือว่าทานสบายตอนเช้าร้อนนะ

ไหมอ่าแล้วเวลาทานคู่กับเครื่องเคียงนี่ต้องทานยังไงครับ

ใครเป็นคนคิดว่าต้องเอาขาปองมากินคู่ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ก็ไม่รู้นะตั้งแต่เด็กแล้วป้าก็เจอแบบนี้มาแล้ว

ตัวนี้ก็จะกรอบนอกนุ่มใน
พอมะละกอไปทอดแล้วมันก็จะนุ่มแหละจ้ะ
แป้งเราก็จะใช้แป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว
แป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวผสมกันนะครับ จ้ะ

อันนี้ถ้าบ้านแม่ฮ่องสอนนี้เขาจะเรียกข้าวมูลถั่วนะคะ

จะมีถั่วมีมะพร้าวนะคะลูก
แล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนี่ยค่ะลูก

จะเป็นขนมวงนะคะ
เขาจะเอาแป้งเนี้ยไปไปคลุกใส่กับมะพร้าวขูดนะ

เสร็จแล้วก็เราก็จะมาคลึงให้เป็นวง

คือเขาจะเป็นถ้าทานนี้เสร็จก็จะเป็น
อันนี้เป็นของขาวอันนี้จะเป็นของหวาน

จ้ะก็จะมี ชามละสิบบาทลูกเฮ้ย

ก็แต่ก่อนตอนเริ่มขายใหม่ๆก็สามบาท

ตอนนี้แค่สิบบาทแหละเองเท่านั้นเอง

ขนมจีนประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ โลค่ะ
ยังไม่อยากจะเชื่อนี่ยังช็อกกับราคาอยู่สิบบาทจริงเหรอเนี่ย

เรียกได้ว่าตั้งแต่ทำรายการมาเนี่ย
ถูกสุดในทุกร้านที่เคยมาทานเลยนะ

เจ้าเขาก็จะลองค่ะลองแล้วเขาทำไม่ได้
เพราะว่าเขาจะอาจจะต้มน้ำไม่เดือดยังไม่ทันเดือด
แล้วใส่ลงไปแล้วปรากฏว่าหยวกจะดำ

ตรงที่เราต้องทำให้น้ำแกงเดือดก่อน

ค่ะอ่าตอนนี้เขารู้หมดแล้วนะเคล็ดลับคืออะไร

เกิดว่าคนไม่ทำไม่ได้แล้วจะได้มีคนทำได้ไง
จะมาร้านป้าคมนี่มายังไง

แล้วหาเรือนจำจังหวัดแม่ห้องศร

เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมงค่ะ

วันนี้ขอบคุณมากมากนะครับป้าคนครับ ขอบคุณค่ะ
คุณมากค่ะ
ออกเดินทางทีไรก็เหมือนยิ่งได้เจอประสบการณ์

เช่นเดียวกับการเดินทางมาเรียนดูเรื่องราว

ที่เต็มอิ่มและอัดแน่นไปด้วยความรู้และความอร่อยของขนมเส้นพื้นเมือง
ก๋วยเตี๋ยวระดับตำนานที่มีเอกลักษณ์แตกต่างไปจากหลายที่
ที่เราได้พบเจอกันมาเลยแหละค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะพาไปตามหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
กันที่บ้านรักไทยจังหวัดแม่ห้องศร
ซึ่งคุณผู้ชมจะพบกับบรรยากาศสวยและได้อร่อยไปกับก๋วยเตี๋ยวอยู่นาน
เมนูเส้นในซุปถั่วภูอุ่นและก๋วยเตี๋ยวไก่ดำ
บอกไว้ก่อนเลยว่าใครพลาดไปเสียใจแย่